กันต่อนะฮะในข่าวเช้าไทยรัฐเสาร์อาทิตย์

ผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่แถลง
เมื่อวานก็คือ แปดสิบเอ็ด ราย แปดสิบเอ็ด รายเนี่ยแบ่งออกเป็นติดเชื้อในประเทศเนี่ยสามสิบเจ็ด ราย
แล้วทีนี้เขาก็ต้องมีการตรวจคัดกรองที่เป็นการตรวจคัดกรองแรงงานต่างด้าวเชิงรุกเนี่ย
เจอ สามสิบห้าราย รวมถึงมาจากต่างประเทศอีกนะคะเข้าสถานที่กักกันเนี่ยเก้าราย
ทีนี้คุณผู้ชมถ้าเกิดจะไปลงรายละเอียดดูกันเลยค่ะพร้อมๆกันเนี่ยนะคะ
ผู้ติดเชื้อในประเทศ สามสิบเจ็ด รายเนี่ยจะเชื่อมโยงกับตลาดกลางกุ้ง ที่สมุทรสาครเนี่ยยี่สิบหก ราย
ส่วนที่เหลืออยู่ระหว่างการสอบสวน สิบเอ็ด รายอ่าอันนี้เป็นกราฟิกนะคะ รวบรวมข้อมูลเมื่อวานนี้ที่สบคมีการแถลง
แล้วผู้ติดเชื้อที่ไปเชื่อมโยงกับตลาดกลางกุ้งที่สมุทรสาครคือตอนนี้มันกระจายไปทั่วแล้วอะ สามสิบสองจังหวัดค่ะคุณผู้ชม ค่ะ
อันนี้คือยอดของเมื่อวาน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องมารอดูวันนี้ว่ายอดตัวเลข สามสิบสอง จังหวัดเนี่ยมันจะกระจายเพิ่มขึ้นไปมากน้อยขนาดไหน
แต่ทีนี้ คุณผู้ชมตั้งแต่ครั้งแรกที่มีข่าวการระบาดระลอกใหม่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาที่ตลาดกลางกุ้ง พอมาถึงวันนี้ ยี่สิบหก ธันวาคมผ่านมา เก้า วันแล้ว เราอยากรู้ว่าผู้ติดเชื้อตอนแรกที่พบ จนถึงตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้าง อืม ครับ
อืม อะเรื่องนี้ติดตามจากทางด้านของอธิบดีกรมควบคุมโรคนะฮะนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์เขาบอกว่าผลการรักษาผู้ป่วยกลุ่มแรกที่ติดเชื้อมาจากตลาดกลางกุ้งสมุทรสาครแปดรายเนี่ยนะรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลสมุทรสาครห้ารายและโรงพยาบาลสังกัดกรมการแพทย์สามรายอาการดีขึ้นครับน่าพอใจ โดยเฉพาะผู้ป่วยหญิง

จากนั้นไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า พบว่าติดเชื้อในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม นี่เป็นผู้ชายรายแรกนะคะ ส่วนอีกสองรายเป็นหญิงชาวเมียนมาค่ะ ทำงานอยู่ในโรงครัวของวัดเล่งเน่ยยี่สอง อำเภอบางบัวทองนี่แหละ หญิงเมียนมารายแรกอายุ ห้าสิบสี่ ปีค่ะ เธอไปซื้อผักผลไม้ที่ตลาดบางบัวทอง แล้วกลับมา

จากสมุทรสาครเท่าไหร่ แต่ที่สำคัญนะมีชายแดนติดกับทางด้านของฝั่งประเทศเพื่อนบ้านด้วย นะครับนะฮะราชบุรีนะฮะพบผู้ติดโควิด สิบเก้า เพิ่มสี่รายรายแรกเป็นผู้ชายอายุ สี่สิบเก้า ปีอยู่ที่อำเภอดำเนินสะดวกอ้าวใครอยู่นี่ต้องระวังหน่อยนะ ฮะถามว่าติดได้ยังไงอ้าวก็ไปขายผลไม้อยู่ตลาดทะเค่ะ อา ค่ะ ลไทยไง ตลาดทะเลไทยก็ขายอาหารทะเลด้วยใช่ไหมแรงงาน เมียนมาก็เยอะด้วยก็อาจจะไปติดกับแรงงานเมียนมาก็ได้นะครับรายที่ อืมค่ะ

ร้านขายชาอยู่ในจังหวัดสมุทรสาครค่ะแล้วพอมีข่าวมีคราวปิดจังหวัดสมุทรสาครในบางพื้นที่นี่นะคะก็เลยไปเก็บร้านชาไปเก็บข้าวเก็บของเมื่อวันที่สิบเก้าธันวาคมเนื่องจากว่าเจ้าของที่เขาไม่ให้ทำธุรกิจต่อแล้วไงจากนั้นก็ขับรถส่วนตัวไปบ้านเพื่อนที่จังหวัดสุรินและขึ้นเครื่องบ

ก็มีอาชีพขายอาหารทะเล พักบ้านอยู่บ้านเดียวกันกับผู้ป่วยรายแรกอะค่ะ ก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยนะคะ ที่สระบุรีเนี่ยมีผู้ติดเชื้อรวมทั้งหมดเนี่ยเจ็ดรายแล้ว ผู้ว่าเขาต้องหามาตรการป้องกันแบบเข้มข้นเหมือนกันนะคะ และปิดท้ายกันที่นครสวรรค์ พบผู้ติดเชื้อเพิ่มอีกรายหนึ่งค่ะ ซึ่งรายหนึ่งเนี่ยเป็นผู้ชายอายุ ยี่สิบเก้า ปี อยู่ที่อำเภอบรรพตพิสัย ขับรถขึ้นล่องไปซื้ออาหาร
ที่ตลาดไทยที่สมุทรสาครแล้วก็มาขายที่ตลาดนัดนวมินทร์เป็นพ่อค้าขายอาหารทะเลที่ติดเชื้อโควิดเป็นรายที่สองของนครสวรรค์นะ คะ โอ้ ตอนนี้กลายเป็นว่าตลาดสดต่างๆที่รับอาหารทะเลมาจากจุดเริ่มต้นอย่างตลาดกลางกุ้งตลาดทะเล ไทยนะ ก็ติดกันไปหลายที่เหมือนกัน อืม ค่ะ ค่ะอืม ใกล้ๆกรุงเทพมหานครปทุมธานีรังสิต นครนายกก็ปิดหลายตลาด เหมือนกันถูกต้องนะคะอย่า ได้ตื่นตระหนกจนเกินไปแต่อ่า ตลาดอ่อนนุชก็มีผู้ค้าติดไปสองคน นะครับอืม ค่ะ